เอามาดูเรื่องของการทำอาชีพเสริมกันหน่อย

เมื่อสักครู่เกือบได้ไปออสเตรเลียแล้ว
ต้องถามว่าอันนี้เกือบได้ไปปักกิ่งหรือเปล่า

เพราะว่าจะบอกว่าไปที่อุดรธานีก็พอนะคะ
ชาวนาในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เลี้ยงเป็ดปักกิ่งในแปลงนาปลูกข้าวไปด้วย
หลังปรับพื้นที่เป็นไร่นาสวนผสมตามแนวพระราชดำริ
สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่ง

เป็ดปักกิ่ง ไม่ใช่อยู่ในจาน ครับ

อันนี้มาเดียวไม่มีแผ่นปอเปี๊ยะแต่อย่างใดนะคะ
เป็ดปลากิ่งกว่า สี่ร้อย ตัวถูกเลี้ยงไว้ในลำคลอง
กับใกล้กับแปลงนาปลูกข้าวของนายโซดาพิมทิคอนะคะ
แล้วก็นางสิริวัลพิลาแดงอยู่ในบ้านทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งสองสามีภรรยามีอาชีพเป็นชาวนา
เกิดแนวคิดตามพระราชดำริในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง
การบูรณาการพื้นที่ไร่นาสวนผสมซึ่งมีอยู่ สิบสอง ไร่ด้วยกันนะคะ
แบ่งเป็นที่พื้นที่ปลูกข้าวปลูกพืชผักสวนครัว
และกันไว้สำหรับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดปะกิ่ง
โดยใช้ปลายข้าวที่มีอยู่ในนาของตัวเอง
เสร็จจากการเก็บเกี่ยวของชาวนานำไปเป็นอาหารนี่แหละนะคะ
ก่อนที่จะนำไปขายค่ะไม่ว่าจะเป็นไก่แล้วก็เป็ดนี่
ไปขายเพิ่มเติมด้วยสร้างรายได้เป็นอย่างดี
ซึ่งการทำไร่นาสวนผสมทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
และสามารถนำผลผลิตที่ได้ไปประกอบอาหารในครัวเรือนได้อีกด้วยนะคะ
เหลือกินเหลือใช้แล้วค่อยเอาไปขายค่ะ